ไปดูต่อกันที่นักเรียนนอกกันบ้างดีกว่านะคะ
สาวสวยคนนี้น้องฟางหรือว่าเฟย์ฟางแก้วนั่นเองนะคะจบมาแล้วจากอังกฤษ
ตอนนี้บินกลับมาเมืองไทยก็มาทำงาน
แล้วเพื่อนในวงเฟฟางแก้วเนี่ยจะกลับมารวมตัวกันได้อีกครั้งหรือเปล่า

เราก็ต้องมีการแบบเรียนรู้เพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ค่ะ

เพราะว่าเรื่องนี้ครั้งต้องร้องเพลงประกอบละครด้วยค่ะ

เฟย์ฟางแก้วล่ะคะได้เจอกันครบไหม เจอกัน

ก็เลยอยากรู้เรื่องเพื่อนของน้องฟางนิดนึงนะคะ
สำหรับแก้วจรินทรเองนะ

หลายคนบอกอ้าวแล้วเห็นกับบาทยังไงล่ะ

ใช่เออดิฉันก็ confirm ไปเลยล่ะค่ะ ใช่ก็ แก้วจะออกงาน เวเทอร์เวเทอร์อะไรเนี่ย เวเทอร์
วันที่ สามสิบเอ็ด นะคะคุณผู้ชม แต่ว่าบอกกันเลยว่าคือเลิกกันค่ะ ก็ unfollow กันไปเรียบ ค่ะค่ะ
ร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าไม่คืนดีกับพี่ป้องนะ แต่ว่าคือ ใช่พี่หมอดูที่ไปเขาสนิทกันทั้งสอง
คนก็พี่ชายดิฉันนี่แหละ ก็แค่นั้นเองนะคะหลายคนบอกเอ๊ะคิดว่าลมพัดหวนหรือเปล่า

แก้วกับบาทคือเลิกกันแล้วรายการท่องเที่ยวก็เท
วกกลับมาที่เรื่องส่วนตัวของน้องฟางกันหน่อย
เราถามเรื่องเพื่อนไปแล้วถามเรื่องน้องฟางบ้างนะคะ
เรื่องหวานใจของตัวเองเนี่ยพี่ว่านธนกฤษคบกันมาตั้งสามปีแล้วพี่แจ๊ค
แล้วตอนนี้เนี่ยฟางเองก็เรียนจบโทแล้วอะไรก็เปิดเผยได้หมดแล้ว
ตกลงจะเรียกแฟนได้หรือยังคะ

ถามแบบว่ายากก็แม่อยู่หรือเปล่า

ก็ดูดูกันไปค่ะแต่ว่าคือมันก็แบบ

เราก็สามารถแบบคุยกันไปเรื่อยได้ อืมค่ะ
ละค่ะก็ happy ด้วย ตอนพี่แจ๊คไปสัมภาษณ์คุณแม่น้องเขายืนหรือเปล่าน้องก็เลยไม่กล้าพูดเออ หรือ ว่า อยู่แถวนั้นแหละค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ไม่เป็นไรนะ เราก็